อีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตสงสัย

เสื้อคุณจ๊อปตรงหัวไหล่ขาดหรือไม่ขาด

ในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะฮะ
คนที่อยู่บนเรือไปร่วมรายการ
แล้วก็ไปเล่าเรื่องราวในมุมของตัวเองนะ
นายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือว่าจ๊อบนะครับเป็นหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือชี้แจงเกี่ยวกับภาพนี้นะภาพที่ชาวเน็ตเขาสังเกตเห็นว่าที่แขนเสื้อด้านซ้ายของคุณจ๊อบเนี่ย มีรอยฉีกขาดหรือเปล่า นะและอีกภาพหนึ่งนะฮะ เขาทำอะไรคุณแตงโมหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะ เมื่อวานนี้คุณจ๊อบเนี่ยเอาเสื้อตัวนั้นบอกว่าใส่ไม่ได้ซักด้วยยังไม่ได้ซักเลยมาโชว์ในรายการ
บอกเป็นตัวเดียวกันเลยนะฮะแล้วชี้ให้ดูว่าเสื้อมันไม่ได้ขาดอย่างที่ชาวเน็ตสงสัยนะฮะส่วนภาพที่เห็นในโลกออนไลน์ที่เหมือนกำลังจะก้มไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือเขาเอาทุ่นขาวๆของเรือเนี่ย คือเรือ เอางี้ดีกว่า ถ้าเป็นเรือในคลองแสนแสบเขาก็เอายางรถยนต์น่ะมาแขวนไว้
คือเป็นรุ่นน้องนะฮะก็ต้องทำงานพวกนี้นะครับ
ส่วนบนเรือเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ชงเหล้า
นะฮะจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยเขาแหละเห็น
เดินผ่านไปทางหลังเรือ เขาเห็นเขาเห็นเพราะเขาเขาขับเรือนี่เขาเห็นเดินฟื้อไปนะ อ๋อเขาเห็นใช่ไหม
แล้วแซนเนี่ยนะกำลังนอนเล่นโทรศัพท์คุณแตงโมเดินไปหาแล้วบอกว่า ขอกูฉี่แป๊บนึงแล้วก็นั่งลงเลย
ผ่านไปสิบวินาทีคุณแตงโมเหมือนจะดึงตัวเองลุกขึ้นโดยจับขาทั้งสองข้างของคุณแซนเอาไว้เพื่อจะพยุงตัว
แซนเลยบอกว่าเดี๋ยวให้กูตั้งหลักนิดนึงแต่คุณแตงโมเหมือนจะเสียหลักครับแล้วเหมือนเซไปทางกาบเรือ
แซนเล่าแบบนั้นนะแต่เกาะไม่อยู่เลยพลัดตกเรือไป
ถ้าตกเนี่ยคือตกฝั่งไหนคะฝั่งขวาของแซนฝั่งซ้ายของคุณแตงโมถูกไหม
ต้องฝั่งซ้ายเพราะว่ากาบเรือกาบเรืออยู่ทางซ้าย อ่านะฮะ ค่ะ นี่นี่จังหวะนี้แล้วแล้วใบพัดอยู่ฝั่งไหนคะ
อยู่ฝั่งขวา อ่าอยู่ฝั่งขวานี่นี่ใบพัดจะอยู่ตรงเครื่องดำๆนี่ อีกฝั่งหนึ่ง
อีกคำถามที่สังคมตั้งหนักเลยตั้งคำถามหนักเลยเหตุใดขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นหา
แต่กลับไม่พบเพื่อนทั้งห้าคนอยู่ในที่เกิดเหตุเพื่อจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
แต่มันไปมีกล้องวงจรปิดหลังจากนั้นประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งครับคุณผู้ชมครับค่ะ
โกดังเก็บเรือต่อเนื่องไปคือวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้วนะ คุณแตงโมตกสี่ทุ่มครึ่งยี่สิบสี่ใช่ไหม
นี่พวกเขาไปอยู่ที่นี่ฮะตีหนึ่งสิบนาทีเห็นคุณกติกแล้วก็ทั้งสี่คนบนเรือ
ไปรวมตัวกันที่นี่แล้วก็มีคุณโบไทรอัมคิงดอมนะฮะก็ขับรถมาที่โกดัง
ท่าทางทุกคนดูกังวลตื่นกลัว จากนั้นมีการติดต่อ
คุณบีมสลันยูนะครับมาช่วยตามหาคุณแตงโม คุณกระติกเล่าบอกว่าทุกคน
ไปอธิษฐานฮะ ไปอธิษฐานให้คุณแตงโมเนี่ยนะรอดปลอดภัย จนในที่สุดตัดสินใจยัง
เรือใครก็ได้หรือว่ายน้ำเข้าฝั่ง

ไม่ใช่บ่อบัวบ่อบัวหน้าบ้าน
ประเด็นนี้คนก็แบบมันไม่โอเค
มันไม่ได้เป็นสระน้ำเล็กที่จะไหว้เข้าฝั่งได้ง่าย
เขามีสิทธิ์ที่จะพูดนะฮะคำพูด
ทุกคำพูดจะเป็นหลักฐานอยู่หน้าบันลัง
หลายคนกังขาว่าทิ้งเพื่อนหรือเปล่า ครับ

ถูกเปิดเผยบอกว่า นะฮะ
เป็นแชทของคุณกระติกส่งไปถึงรุ่นพี่คนหนึ่ง
บอกว่าเรื่องแตงโมฉี่อย่าบอกใคร
เพราะมันจะกระทบต่อภาพลักษณ์นะฮะ
อันนี้ผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นข้อความที่แนะนำด้วยความหวังดีหรือเปล่า
แต่ไม่รู้เรื่องอื่นไอ้บนล่างเขาคุยกันยังไงเราไม่รู้ไง
ทั้งหมดนี้เป็นข้อสงสัยจากสังคมที่แต่ละคนก็อธิบาย
เหตุผลของตัวเองในมุมของตัวเอง
เดี๋ยวตำรวจแหละนะฮะเขาจะหาพยานหลักฐานมาเรื่องนี้ครับ